ข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะใช้คำนี้ได้ที่เขาฮิตกันในโซเชียล
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
นายนพัฒน์กับใบเฟิร์นพิมชนกคุณค่ะ
เหมือนจะเป็น feel โหดๆนะออกกำลังแต่มันมีโหมดเอะอะจ้องตา เอะอะก็ยิ้มกันหัวเราะกันอุ้ยฟินจิกหมอนค่ะน้อง
นายเนี่ยเล่าให้ฟังว่ามีจังหวะขำแกล้งกันด้วยไม่ได้หวานขนาดนั้นหรอกพี่
แล้วก็ถูกแซวด้วยว่าอันนี้คือพาไปเดทในยิมกันใช่ไหมคะ

นายก็บอกว่าเอาจริงพี่ที่พี่ดูคลิปกันมานี่มันเหมือนเดทเหรอ
ถ้าดูเหมือนเดทงั้นผมจะชวนใบเฟิร์นไปบ่อย
แถมงานนี้เอ่ยปากชมสาวใบเฟิร์นด้วยนะคะว่าหุ่นสวยตลอดเลยอะ
เหมือนแกล้งมากกว่าเล่นยิมจริงจังก็สนุกสนุกอะแกล้งกันมาตลอดแล้วก็ยังแกล้งอยู่

แต่หลังกล้องเขาเสิร์ฟน้ำให้ตลอดใช่ไหมครับ
ดูแลดูแลดูแลออกกำลังกายนะเป็นเดทได้ด้วย

นักข่าวตรงนั้นยังมีชีวิตกลับมาไหมคะ
ตายเรียบ ตายกันเป็นแถวหวานมากนะ
ส่วนข่าวพี่แอนทองประสมเข้ารับการผ่าตัดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
น้องนายในฐานะที่ทำงานร่วมกับพี่แอนบ่อยก็เป็นห่วงเหมือนกัน

ก็อยากให้รอพี่แอนออกมาอัปเดตเองจะดีกว่าค่ะ คือผมอยู่กับแกในการทำงานก็จะเห็นตลอดว่าทั้งวันแกเนี่ย
เหมือนสมาธิอยู่กับงานมากอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่บอกผมก็ไม่กล้าพูดนะเออก็รอรอฟังข่าวสารจากพี่แอนเอาเองแล้วกันใช่ ตอนนี้ปลอดภัยตอนนี้พี่แอนก็กลับไปพักที่บ้านเรียบร้อยแล้วครับผม นานๆทีเจอขออีกสักปมหนึ่งแล้วกัน

แม่หมูเนี่ยนะคะพิมพ์ชื่อตัวละครหนุ่มนายผิด
คือน้องนายเล่นในละครชื่อว่าพิธาน
เออก็มันคล้ายกันกับว่าที่นายกกับพิธาอะไรอย่างนี้
แม่หมูเนี่ยพิมพ์นอนหนูตกไปเท่านั้นเอง
ก็มีกระแสดามงดราม่าบ้างอะไรบ้างนะ
หนุ่มนายบอกว่ามีการแก้ไขแล้วแม่ไม่ได้เครียดอะไร

เอาเป็นว่าในเรื่องชื่อว่าพิธาน
ส่วนว่าที่นายกเราชื่อพิธา

ให้อภัยแม่เหอะแม่ไม่ได้ตั้งใจ